จากเรื่องเครียดกลายเป็นเหตุสลดเกิดขึ้น
รอปภท่านหนึ่งแถวดอนเมืองค่ะ
คือนั่งดื่มกินเหล้าขาวกับภรรยานะคะ

ทะเลาะกันเรื่องของเงินห้าพันบาท
สุดท้ายไปคว้ามีดสปาต้าที่อยู่ในห้องเช่า
สองชั้นเนี่ยนะคะมาแทงภรรยาตัวเองเสียชีวิต
แล้วสิ่งที่เศร้ากว่านั้นคือ ฝ่ายสามี นั่งเช็ดตัวให้ภรรยาไม่ยอมออกไปไหนจากห้องเช่า
อยู่แบบนั้นอยู่กับศพสองวันสองคืนเต็ม
คุณรู้ไหมว่าทำไมเจ้าหน้าที่ถึงรู้ว่าในห้องเช่าตรงนี้มีศพ
เพราะลูกของคนก่อเหตุก็คือเขามีลูกติดกันมาแล้ว
ลูกของรอปภคนก่อเหตุเนี่ยพยายามติดต่อพ่อว่าจะมาหาที่ห้องเช่าตรงเนี้ย
พ่อปฏิเสธไม่ยอมให้มาหา ลูกเอกใจค่ะติดต่อไปยัง
ภรรยาใหม่ของพ่อก็คือคนที่โดนแทงตายเนี่ยนะก็ติดต่อไม่ได้
สุดท้ายต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบแล้วกลายเป็นว่านั่นแหละค่ะ
เห็นเต็มตาเลยว่าพ่อเนี่ยจ้วงแทงภรรยาของตัวเองที่คบกันมาหนึ่งปีเสียชีวิตนะคะ
ช่วงค่ำที่ผ่านมาค่ะสุดท้ายแล้วตำรวจสอนอดอนเมืองนะคะ
ก็ต้องลงพื้นที่ไปพร้อมกับตำรวจสพนะคะ
ตำรวจพิสูจน์หลักฐาน แพทย์นิติเวชโรงพยาบาลภูมิพลแล้วก็อาสามูลนิธิร่วมกตัญญู
ไปตรวจสอบบ้านเช่าตรงนี้แหละสองชั้นภายในซอยประชาอุทิศซอยห้า
ผู้ตายก็คือคุณสุนทรีพิริยธรรมวงศ์หรือว่าแอนอายุ สี่สิบสอง ปีค่ะ
ถูกมีดจ้วงแทงที่ราวนมด้านซ้ายหกแผลด้วยกันเสียชีวิตอยู่ข้างที่นอนตรงนี้นะคะ
มีผ้าเช็ดตัวเนี่ยคลุมร่างไว้มีคราบเลือดเนี่ยไหลซึมออกมาตามพื้นค่ะ ครับ
พร้อมกับไปจับตัวคนก่อเหตุนะคะชื่อว่านายเทพฉิมแฉลม ฉิมแฉลมอายุหกสิบปีนะคะ
นายเทพให้การสารภาพสารภาพบอกว่าทำงานเป็นรปภหมู่บ้านแห่งหนึ่งในละแวกนั้นแหละ
ส่วนผู้ตายเป็นพนักงานร้านขายยาคบหากันมาสักประมาณหนึ่งปีเสร็จ
ภรรยาเนี่ยจะมาหาทุกวันศุกร์แล้วก็จะกลับไปทุกวันอาทิตย์
คือเขาไม่ได้อยู่ด้วยกันนะทุกครั้งที่มาหาก็จะซื้อเหล้าขาวมานั่งกินด้วยกัน
ที่ผ่านมาก็มีปากเสียงกันมาตลอดคือเรื่องเงินไม่พอใช้
วันศุกร์ที่ผ่านมาภรรยาเดินทางมาหาตนเองเนี่ยตอนบ่ายสาม
แล้วซื้อเหล้าขาวมานั่งกินกันตามปกติกระทั่งภรรยาเนี่ยจู่พูดมา
บอกว่าอยากได้เงิน ห้าพัน บาทเพื่อส่งกลับบ้านไปให้ทางบ้าน
แต่ รอปภคนก่อเหตุเขาบอกไม่มีให้สุดท้ายแล้วก็เลยเกิดปากเสียงกันขึ้น
ทีนี้ด้วยความโมโหค่ะคนก่อเหตุเขาบอกว่าเขาก็เลยไปคว้ามีดสปาต้าที่อยู่ในห้องพักนั่นแหละ
แทงภรรยาจ้วงแทงไปหลายต่อหลายครั้งจนกระทั่งผู้ตายเนี่ยล้มฟุบกับพื้น
หลังก่อเหตุด้วยความผูกพันและรู้สึกผิดก็เลยนั่งเฝ้าเช็ดตัวให้ศพนะคะ
ทุกวันเลยหลังจากที่ก่อเหตุแล้วนะ จนกระทั่งมีเจ้าหน้าที่มาบุกจับค่ะครับ
ทีนี้ลูกสาวของคนก่อเหตุเล่าบอกว่าตั้งแต่วันศุกร์แล้วเธอพยายามติดต่อหาพ่อ
จะมาหาพ่อแต่พ่อปฏิเสธรู้สึกผิดปกติเพราะพ่อไม่ออกไปไหนเลย
อยู่ในห้องเช่าตรงนี้บ้านพักตรงนี้แล้วติดต่อแฟนใหม่ของพ่อก็ติดต่อไม่ได้ด้วย
สุดท้ายแจ้งเจ้าหน้าที่ค่ะให้มาช่วยตรวจสอบ
และมาพบว่าแฟนใหม่ของพ่อถูกพ่อแทงเสียชีวิตไปแล้วนะคะ
โหดนะ ใช่ค่ะ แล้วก็เฝ้าศพกันอยู่อย่างนั้นนะ
ก็สภาพเศรษฐกิจอะไรแบบนี้เคยดูโฆษณากันอยู่นะครับ
อันนี้ผมไม่ได้ซ้ำเติมทางครอบครัวผู้เสียชีวิตนะฮะ
แต่ว่าจนเครียดอย่ากินเหล้าครับ จนเครียดอย่ากินเหล้า
สติมัน ขาดอะนะ ค่ะ นะฮะ ครับมี น้อยก็กินแต่น้อย
ถ้าไปกินเยอะแล้วเดี๋ยวมันขาดสติแล้วก็มันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับ
แล้วก็ผู้ชายเองก็ถูกแจ้งข้อหาคือฆ่าโดยเจตนาแล้วก็ปิดบันซ่อนเร้นอำพลางศพด้วย
ยิ่งกินเงินมันก็ยิ่งหมดเนอะนะครับ